ท่านผู้ชมครับ ปีใหม่นี้นะฮะไม่รู้ว่าท่านจะไปไหนอย่างไรกันบ้าง
ลงส่งข้อความมาคุยกันหน่อยกันแล้วกันนะครับทางเพจไทยรัฐนิวโชว
ก็ได้ทางไลน์ที่หน้าจอก็ได้นะฮะคือดูแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย
เราน่าจะได้เขาดาวน์ปีใหม่กันนะถ้าไม่มีงานงานงอกงานแทรก
เรื่องของโควิดเข้ามาก่อนนะ วันนี้มีประชุมสบคชุดใหญ่นะครับ ใช่ใช่
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานการประชุมสบคชุดใหญ่นะครับ
และวันนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าที่ประชุมชุดใหญ่ของสบค.
มีมติอนุญาตให้จัดงานเขาดาวน์ปีใหม่และสวดมนต์ข้ามปีได้นะครับ ค่ะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นสามารถจัดได้นะครับแต่ก็จะต้องมีมาตรการในการควบคุมดูแลด้วยนะครับ
โดยการจัดงานเขาดาวน์ปีใหม่และสวดมนต์ข้ามปีเนี่ย
ถ้าเป็นงานเข้าดาวน์ปีใหม่ สามารถให้ดื่มเครื่องดื่ม ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล
ดื่มเหล้าดื่มเบียร์อะไรพวกนี้ได้ ในคืน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ถึง หนึ่ง มกราคม สองห้าหก
ก็คือได้แค่คืนนั้นเนี่ยไม่เกินตีหนึ่งได้แค่ตีหนึ่งนะฮะ
ตามหน้าจอนะครับจะมีพื้นที่นำร่องอะไรต่างด้วยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยคือไม่เกินตีหนึ่ง
และให้เป็นเฉพาะพื้นที่ที่เป็นร้านที่เปิดโล่งอากาศถ่ายเทสะดวกเท่านั้น
เผื่อร้านต่างเนี่ยจะไปเตรียมการเตรียมงานกันนะครับ
และที่สำคัญก็คือต้องเคร่งครัดเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันควบคุมโรค

อ่าใช่แต่ถ้างานจะมีต่อก็น่าจะได้นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าคุณจะมาขงมาขายมาดื่มอะไรกันต่อไม่ได้

นายรัฐมนตรีบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้ จะต้องเร่งฉีดวัคซีนกันให้ครบสองเข็มด้วย
หากใครจะไปเที่ยวช่วงปีใหม่สถานที่ที่มีการจัดงานและมีคนจำนวนมาก
จะต้องมีมาตรฐานนะซึ่งก็กำหนดเอาไว้หลายอย่างนะฮะขอให้ไปดูกันให้ละเอียดท่านนายกบอกนะครับ
สรุปว่าปีใหม่เนี่ยจัดได้แต่ต้องมีมาตรฐานตามการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วก็ต้องมีการฉีดวัคซีนกันให้เรียบร้อยด้วย นะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะไปเที่ยวกัน
ที่เขามีการจัดงานคนจำนวนมากเนี่ยนะ อันนี้มันจะต้องมีมีมาตรฐานหลายอย่างด้วยกันนะ ก็สรุปว่างานปีใหม่ก็จัดได้อะแต่ต้องมีมาตรฐานมาตรการ free โควิด free sitting และข้อสำคัญคือการฉีดวัคซีนนะเพราะฉะนั้นก็ใครยังไม่ได้ฉีดยังมีเวลาอยู่นี่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะเวลาการจัดงานก็ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะ ทีนี้มาตรการต่างๆจะมีอะไรบ้างตามหน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
สบคกำหนดมาตรการความปลอดภัยในการจัดงานเขาดาวน์ปีใหม่นะครับ
กรณีที่มีผู้มาร่วมงานตั้งแต่ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะฮะ
สถานที่นั้นเนี่ยหรือว่าต่ำกว่าหนึ่งพันคนก็แล้วแต่
หลักก็คือผู้จัดงานพนักงานนักร้องนักดนตรี
ต้องฉีดวัคซีนโควิดครบตามเกณฑ์แล้วก็คือสองเข็ม
ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับผลตรวจ
ต้องคัดกรองความเสี่ยงก่อนเข้างานด้วย
ตรวจอุณหภูมิลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน
ส่วนผู้จะมาร่วมงานก็ต้องมีการลงทะเบียน
แล้วก็แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิดด้วย
พื้นที่จัดงานต้องโล่งแจ้งนะ
ควบคุมการเข้าออกต้องไม่แออัดนะฮะ
ให้จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงานหนึ่งคนต่อสี่ตารางเมตร
กำหนดโซนนึงเนี่ยให้อยู่ร่วมกันได้ไม่เกินห้าคน
หรือสองที่เว้นหนึ่งที่เว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร

จะทำกันได้ไหมเนี่ย ต้องได้สิใช่ไหม

ต้องให้ได้ งานยืนเต้นห่างกันหน่อยหรือแบบ โต๊ะห่างหน่อย ใช่ บางที

ก็เตรียมไว้นะฮะมาตรการคืนเขาดาวน์ปีใหม่

ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้นะครับในไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด ราย
เสียชีวิตยี่สิบสามราย รักษาหายวันนี้ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด รายนะครับ
ตอนนี้มีผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย อาการหนักนี่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ราย
ขณะเดียวกันวันนี้นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ระบุว่าขณะนี้พบผู้ติดเชื้อเข้าข่ายต้องสงสัยโควิดสายพันธุโอมิครอนในไทยเนี่ยสิบเอ็ดราย
ใน สิบเอ็ด รายตอนนี้ยืนยันแล้ว แปด รายนะครับแต่ว่าทุกคนล้วนมาจากต่างประเทศ
ยังไม่พบการแพร่ระบาดเชื้อโอมิครอนในไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
จนถึงขณะนี้ไทยเราฉีดไปแล้วทั้งสิ้น

ใช่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลเราเองก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองนะคะ
มาตรการต่างก็ต้องปฏิบัติกันอย่างเข้มข้นนะคะ